กันที่เรื่องราวน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ
วันนี้จะพาไปดูโมเมนต์สะพ้ายใหญ่กับสะพ้ายเล็ก
สะพ้ายใหญ่เขาฝากข้อความถึงสะพ้ายเล็กด้วย
พูดถึงคนนี้เลยคุณชมพู่อารยาค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีว่าตระกูลนี้พี่ชายคนโตก็คือคุณน็อตสามีคุณแม่ชมเนี่ยนะ
บ้านนี้เขาก็มีน้องชายอีกคนนึงคือคุณโน้ตวิเศษ
ซึ่งคนนี้คุณผู้ชมค่ะหล่อคนนี้นะคะ
เข้าพิธีวิวาวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ

ก็เลยขอถามความในใจสะพ้ายใหญ่ตระกูลนี้ซะหน่อยแล้วกัน
แม่ชมเนี่ยก็ตอบชัดตรงประเด็นเลยจากใจจริง
ริงจากใจคนมีลูกช้าแบบแม่ชม
และหนุ่มโน๊ตเลยบอกว่าให้รีบมีเบบีไวเลยจ้
เพราะมีแล้วเนี่ยชีวิตมันแฮป
อีกอย่างจะได้โตทันพี่สายพี่พาพี่เกลด้วยไง
ยกครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัว
มันคงจะแฮปปี้ไม่น้อยเหมือนกันนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์นิดนึง
อยากจะฝากบอกอะไรแพทริเซียไหมคะ จริงๆไม่ไม่ไม่ไม่รู้จะฝากอะไรเขานะ
รักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทุกคนก็รักน้องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ความแบบเป็นคนน่ารักยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดี
พากันไปเที่ยวพากันไปแบบอะไรอย่างนี้กันเร็วกับพี่สายพี่พาพี่เกล
คุณโน๊ตได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมแบบว่าแซงหน้าพี่ชมกับพี่น็อตนะ

บอกว่าอยากได้แฝดสี่ โอ้โห ตายแล้วสงสารแพท

แพทย์ก็ อายุยังน้อยยิ่ง เริ่มต้นเร็วยิ่งแบบยิ่งได้เปรียบค่ะ
อันนี้ก็คือจากใจคนมีลูกช้านะก็
ก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้ามีถ้ามีเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยป่านนี้ก็คงแบบอุ้ยไปถึงไหนแล้ว
คนแซวว่าต้องเอาใจคุณแม่สามีเยอะไหมคะอะไรอย่างนี้

เป็นตัวเราเนี่ยแหละเพราะว่าเรา ก็น้องก็น่ารักในแบบของน้องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
คุณย่าก็เอ็นดูอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นก็รักษาความดีแค่นั้นเองไม่มีอะไร
แม่ชมนะคะก็ให้คุณแพทย์เนี่ยเขารีบมี

คุณทำอะไรคะ อ๋อเหรอ บนไว้ไงคะ ตั้งนโมในใจ
อยากได้สามีแบบดีแบบเขาบ้างแบบนี้
แม่สะพ้ายจะรักเหมือนกับแม่แบบแม่ชม
พร้อมรับสะพ้ายไหมคะบ้านนี้

แพทิเซียกูธเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบห้า คุณโน้ตเนี่ยอายุประมาณ
สามสิบเก้า อ้าวเลขสวยอีกแล้วยายแจ๊ค เป็นยังไงล่ะ
กำลังนั่งถึงตัวเอง ไม่ ยี่สิบเก้ากับสามสิบเก้า

เออฉันก็เหนื่อยเหมือนกันอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยมันเจ็บปวด
สรุปนะจ๊ะแพทิเซียกูกับคุณโน๊ตนะคะก็เดี๋ยวรอดูงานแต่งกันละกัน
ใช่๒๒ธันวาคมนี้จดเลขด้วย๒๒